คุณผู้ชม ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่หลายธุรกิจก็ได้รับผลกระทบจริง
เขาอยากเรียกรอยยิ้มให้กลับคืนมาก็เลยนี่ค่ะที่ราชบุรีเนี่ย
เขาจัดการแข่งขันศึกมวยทะเล เอาไปเรียกรอยยิ้มกันหน่อยค่ะ ครับ
ดูบรรยากาศกันหน่อยปี๊ดเริ่มแข่งได้ค่ะ อ่า
โอ้โห อันนี้ก็ลุ้นมากเลยนะคุณสืบสกุลบรรยากาศการแข่งขันศึกมวยทะเลครับ
ครั้งที่หนึ่งชิงรางวัลคืออะไรรู้ไหมคุณลูกหมูสามตัว อ้าวอยากได้นะ
เออเป็นชาวบ้านอยากได้นะลูกหมูสามตัวเนี่ย ใช่ตอนแรกดิฉันคิดว่า
เขาให้นิทานหรือว่าอะไรลูกหมูสามตัว ซึ่งนี่ค่ะจัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้าน
ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะนี่เขามีคนมาแข่งขันกันเนี่ย
แปดคู่ แต่ว่าคู่ปฐมฤกษ์เนี่ยเป็นคู่ระหว่างกำนันกับผู้ใหญ่บ้าน ครับ
คือคือเป็นกำนันนิสันง่วนสำอางกำนันตำบลท่าผากับนางสาวนงนุษย์
เสลาหอมผู้ใหญ่บ้านห้วยขวางค่ะอันนี้เป็นคู่ปฐมเริก
แต่ว่าคู่เอกที่ต้องจับตารอดูเนี่ยนะเป็นสาวประเภทสองฝ่ายแดงเนี่ย
เขาเป็นมิสแกรนด์บ้านห้วยขวาง ฝ่ายน้ำเงินคือพ่อลาบ้านหัวทุ่ง นี่เหรอฮะนี่
โอ้โหแต่งตัวมาสวยเลย ย้อนยุคไงย้อนยุคเป็นยุคทองกวาว
แล้วก็ต้องมีแบบโอ๊ยแต่งหน้าทำผมนี้แบบจัดเต็มเลยนะคะ
โอ้นี่ฮะคุณไม่พากเหรอโอ้โห ยับหมัดขวาเข้าหน้าเลย
เขาอาศัยทั้งลีลาทั้งโชคช่วย
ก็เอาชนะพอลล่าบ้านหัวทุ่งไปได้
ได้รางวัลลูกหมูกลับบ้านไปเลี้ยงหนึ่งตัว
แล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านห้วยขวาง
บอกว่าการจัดการแข่งขันศึกมวยทะเลครับ

ให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวได้รู้
ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ปิดโควิดมาตั้งแต่ช่วงมีนาเมษายาวเลยค่ะ
สำหรับศูนย์เรียนรู้สวนหลังบ้านนี้
ก่อตั้งด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ
พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางมากเลยนะ
ไร่เป็นการส่งเสริมงานฝีมือของชาวบ้าน
ช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทยเนี่ย

เขาก็เอาศึกมวยทะเลมาเป็นจุดขาย
นี่ดูสิบรรยากาศไปนั่งห้อยขาอยู่ริมน้ำ